ช่วงนี้ต้องเปิดพื้นที่ให้เรื่องของการเมืองกันสักหน่อยนึง
เข้มข้นหลายพื้นที่แล้วเรื่องการหาเสียงเนี่ยนะคะ วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรา ใช่ค่ะ
ตามรอยพลเอกประยุทธ์ที่เพิ่งไปตรวจราชการเมื่อวานหรือเปล่า เขาบอกว่าเอ๊ะซ้ำรอยหรือเปล่า อืมเขาบอกว่าอะไรนะ
ชารัฐไปหาเสียงพอดี อ่าใช่ทางพรรคบอกเป็นเรื่ บังเอิญ
บังเอิญไม่ได้เกี่ยวกันนะคะแต่ว่าบรรยากาศ
กันทางการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องที่สื่อเนี่ยควรไปถามรายละเอียดจาก
พลเอกประยุทธ์ให้ชัดเจนละค่ะ ส่วนทางด้านของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
นำโดยนายพุทธิพงศ์ปุณกัน นำผู้สมัครลงหาเสียงที่ตลาดนัดจตุจักร
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่านายกเนี่ยเพิ่งจะลงพื้นที่ไปอุ้ยแล้วลงพร้อมกับพลเอกประวิตร
แล้วก็พลเอกอนุพงศ์ด้วยไปกันหมดเลยไปตรวจเรื่องสัญญาการเช่าซื้อต่างๆใช่ไหมคะ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊นี่ตามรอยกันมาหรือเปล่าเขาก็ยืนยันบอก
ไม่ใช่ไม่ได้ลงพื้นที่ตามรอยนายกเลยเป็นแค่ความบังเอิญจริง
ข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะพักมีกำหนดการลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
แต่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะเดินทางมาลงพื้นที่ก็เลยอะ
หลีกทางให้นายกก่อนละกันเดี๋ยวจะหาว่าเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง
ก็อยากจะขอให้แยกแยะกันหน่อยนะคะว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ได้ให้คุณหรือโทษกับพลังประชารัฐ
เพราะฉะนั้นการวิภาควิจารณ์ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
มันก็แยกกันยากอะเนาะเพราะว่าก็กลายเป็นแคนดิเดตกันไปแล้ว

ส่วนนายฉลองคาเลิศผู้สมัครสอสอกาลสินพักพลังประชารัฐค่ะ
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจเพราะพบว่าป้ายหาเสียงของตัวเองเนี่ยมันถูกทำลาย
ได้รับความเสียหายหลายต่อหลายจุดเลย
ตำรวจเขาก็อยู่ระหว่างหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อจะตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มาดูกันอีกพักการเมืองหนึ่งคุณผู้ชมคะพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนี่แหละค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักนะคะ
นำผู้สมัครลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดสินทวีในเขตจอมทองธนบุรีค่ะ
คือนายอภิษฎบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนมีความตื่นตัวค่อนข้างมาก
และส่วนใหญ่ก็คาดหวังว่าเมื่อผ่านการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยสภาพเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น
อ่านี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศพรรคการเมืองต่างๆคึกคักอย่างมากทีเดียวนะคะ